บางคนก็อาจจะคิดทำอะไรผิดพลาดไป

ตกงานเธอก็เลยเอาทองปลอม
เนี่ยออกอุบายนะไปที่ร้านทอง

ดูไปดูมาเอาของปลอมสลับกับของจริง

พนักงานเขาก็รู้สิฮะเพราะว่ามีการสลับทอง

พอดีตำรวจสายตรวจขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
ไปจับกลุ่มเธอเอาไว้ได้หลังจากก่อเหตุเพียงสองนาทีเท่านั้นครับ

คือพี่พนักงานร้านนี่ใจดีมากนะ ใช่ฮะ
ขนาดเขาผู้หญิงคนนี้เขาเป็นเขาเป็นโจรแหละ

ทั้งทั้งที่ใส่ชุดนอนอยู่แบบนี้คุณผู้ชมสุดท้ายโดนจับได้เลย
ตำรวจสพสะดาวสายตรวจเขาขับรถผ่านมาพอดีนะก็ตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
นางสาวนูอาซูวานีอายุยี่สิบเจ็ดปีครับเพราะว่าไปก่อเหตุ
เอาทองปลอมไปสลับเปลี่ยนกับทองจริงในร้านทองกลางเมืองเลย
เทศบาลที่สะดาวสงขราเนี่ยคุณผู้ชมที่หาดใหญ่สงขราเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
ทีนี้หลังจากจับกลุ่มได้นะฮะเธอก็ตกออกตกใจหน้าซีดเลย
ต้องขออภัยเพราะว่าเธอปัสสาวะราชแล้วแล้วประจำเดือนเธอไหลออกมาด้วย
ด้วยความตกใจมากคือควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วสติหลุดแล้วนะฮะ
ทีนี้ก็ยกมือขอร้องเลยว่าอย่าเอาเรื่องได้ไหมทำไปเพราะหนูเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการ
คือหนูยินยอมเสียค่าปรับแต่ว่าขอหาเงินก่อนได้ไหมหนูตกงานอย่างนี้นะฮะ
พนักงานก็บอกว่าเข้าใจนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องขอถามเท่าแก่ก่อนนะฮะ
คือผู้หญิงคนนี้เขาเดินเข้ามาในร้านพร้อมกับชุดนอนที่เขาใส่
มันราคาหมื่นกว่าบาทอ่าดูเสร็จไปเสร็จมาเขาทำทีเป็นดูทองจริงแล้วเขาก็เอาทองวงหนึ่งเนี่ย

แต่ของที่เขาวางไว้มันไม่มีป้ายไง

คือตัวแหวนเนี่ยคล้ายกันนะ
แต่ไอ้ป้ายรหัสเนี่ยมันไม่มี

ตำรวจมาพอดีก็เลยไล่จับกลุ่ม

ทางร้านไม่เอาเรื่องนะเพราะอะไร
ผู้หญิงคนนี้เป็นลูกค้าประจำครับ

แล้วก็เป็นลูกค้าที่มาบ่อยแหละว่างั้นเถอะ

ถึงแม้เจ้าของร้านจะใจดีขนาดไหน
ไม่เอาความเธอแต่มันเป็นคดีอาญา

สุดท้ายเธอต้องถูกดำเนินคดีข้อหาวิ่งราวทรัพย์

ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ